ครับช่วงนี้ที่เรารายงานข่าวบอกว่า
ซึ่งจะส่งผลต่อแม่น้ำเจ้าพระยา
เป็นห่วงการสัญจรทางน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาครับ
รวมถึงท่าเรือและโป๊ะต่าง
โป๊ะท่าเรือยินฤดี

น้ำตอนนี้นะดูน้ำนะคะเนี่ยระดับน้ำ

นี่ครับเป็นการบรรยายคลิปของชาวบ้านฮะ

แล้วน้ำทะเลมาหนุนกระแสน้ำแรง

โป๊ก็อาจจะมีบางส่วนที่

แรงน้อยลงก็เกิดล่มแล้วก็หันกล้องไปหันกล้องไปดูน้ำทะเลที่มันหนุน
แล้วก็ดันน้ำในแม่น้ำเจ้าพญาโน่นครับเข้าไปในชุมชน
เจ้าของคลิปบอกด้วยว่าน้ำไหลแรงเดินแทบไม่ไหว
ขณะเดินเข้าบ้านนะครับก็ทักทายเพื่อนร่วมชะตากรรม
ก็คือชาวบ้านแถวนั้นนะครับ ท่วมนี่ครับเพื่อร่วมชะตากรรม
จุดถึงเอวแล้วนะครับนี่วันที่เท่าไหร่เนี่ยโอ้โหยังไม่ถึงครึ่งทางเลยมั้ง
เพราะว่าน้ำทะเลจะหนุนถึง สิบสาม ตุลาคมในวันนี้วันที่ เจ็ด
ค่ะนะครับโอ้โห
บรรยากาศตอนนี้คือใครมีบ้านริมแม่น้ำนี่ต้องระมัดระวังนะฮะ
ก็บางคนก็ยังพอยังพอติดตลกได้บอกอยู่ใกล้ชิดธรรมชาติมากเลย
นะครับถึงขั้นมีสระน้ำในบ้านก็มี

อันนี้ผมไม่ได้ตลกเองนะนี่คือเขาส่งคลิปมาเขาบอกมาแบบนั้น
ครับ อ่าใช่ โอ้ทุกบ้านมีเรือเห็นไหม
คนที่บ้านติดแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยนะฮะ